ไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วค่ะ
ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนชานเมืองกรุงเทพนะคะ
เป็นกรณีฝูงวัวกำลังข้ามถนนกันอยู่ค่ะรถยนต์วิ่งมาเบรกทัน
แต่มีรถจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วนะคะ
เบรกไม่ทันพุ่งชนวัว
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็กลิ้งล้มนะคะจนได้รับบาดเจ็บ

เรื่องนี้จริงแล้วใครถูกใครผิด
คนขี่รถจักรยานยนต์ขี่เร็วเกินไป
หรือเจ้าของฝูงวัวที่นำวัวมาข้ามถนน
ก่อนจะตัดสินใจว่าใครผิดใครถูกไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะ เจ้าของคลิปกำลังใช้เส้นทางบริเวณถนนเลียบมอเตอร์เวย์ช่วงบริเวณหน้าวัดลาดบัวขาว เขตสะพานสูงกรุงเทพ
ช่วงเวลานี้รถยนต์เขาก็ชะลอความเร็วกันอยู่นะคะเนื่องจากว่ามีฝูงวัวกลุ่มใหญ่อย่างที่เห็นข้ามถนน
แต่ว่าวินาทีนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะรถจักรยานยนต์ขี่มาค่อนข้างเร็วนะคุณผู้ชม
ขี่มาทางด้านขวาแล้วก็ไปเฉียวกับวัวตัวหนึ่งจนเสียหลักล้ม
วัวที่ถูกเฉียวก็ตื่นตกใจรีบวิ่งกลับเข้าไปที่ทุ่งย่าข้างทาง
เรื่องนี้เสียงวิจารณ์ออกเป็นสองมุมคุณผู้ชม
มุมหนึ่งก็มองว่ารถจักรยานยนต์ไม่ควรที่จะขี่มาเร็ว

แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้คนเลี้ยงมีความผิดนะคะ
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ว่าด้วยห้ามมิให้ผู้ใดขี่จูงไล่ต้อนหรือปล่อยสัตว์
ไปบนทางในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจร
และไม่มีผู้ควบเพียงพอ
ซึ่งหากสังเกตจากในคลิปไม่เห็นเจ้าของวัวเลยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าถนนเส้นทางไหนมีป้ายเตือน
รูประวังสัตว์เลี้ยงที่บ่งบอกว่าข้างหน้า
อาจจะมีฝูงวัวหรือสัตว์อื่นกำลังข้ามถนน
ผู้ขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ให้มากขึ้น
เพื่อป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินของชีวิตทั้งสองฝ่าย

ก็เป็นการเตือนว่าให้ระวังอาจจะมีฝูงวัวหรือว่าสัตว์อยู่ด้านหน้า
คนใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็สังเกตป้ายในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ